สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้อิทธิพลของพายุราดีได้ออกจากเมืองของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสุดสัปดาห์นี้
ใครจะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนจรดตอนล่าง
ยังคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่เลยทีเดียว

กลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ไปดูที่เมืองไทยของเราครับจะสังเกตว่ามีกลุ่มก้อนเมฆสองแนวใหญ่ๆที่น่าสนใจ
แนวแรกอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
อีกหนึ่งแนวก็คือปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
กลุ่มเมฆเหล่านี้เองจะมีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองของเราในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้

มีการคาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าฝนจะเพิ่มขึ้น
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
คลื่นลมยังคงแรงนะครับชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ปัจจัยหลักในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ขณะนี้เองมีการก่อตัวของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม
ก็คือบริเวณที่มีฝนตกชุกเป็นพิเศษ
ตอนนี้ได้เลื่อนลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
แน่นอนบริเวณใดก็ตามแต่ที่มีการก่อตัวของร่องดังกล่าว
ก็จะมีการรวบรวมเอากลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนมาก่อตัวเป็นท้องฟ้านะครับ
ทำให้ท้องฟ้าดูอึมครึมแล้วก็มีโอกาสเกิดฝน
ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมาด้วย

ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงแรงนะครับ
นอกจากนี้เองยังทำให้เกิดฝนในหลายจุด
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกลงมาอย่างต่อ
เนื่องฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
ส่วนท้องทะเลครับบริเวณอันดามันโดยเฉพาะตอนบนจนถึงตอนกลาง
แล้วก็อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ใครจะเดินทางในระยะนี้ต้องระวังกันหน่อย
ในต่างประเทศเนี่ยนะครับตอนนี้มีพายุหนึ่งลูกชื่อว่ามาลากัสครับ
พายุลูกนี้นั้นมีทิศทางการเคลื่อนที่ผ่านหลายประเทศเลยทีเดียว
ล่าสุดจากการตรวจสอบตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณกลางทะเล
มีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเชียงเหนือ
จุดแรกที่จะได้รับผลกระทบก็คือบริเวณเกาะไต้หวัน
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนนี้เป็นต้นไป
คาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบต่อบริเวณดังกล่าวไป

เจอร์เจียงประเทศจีนนะครับก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่ประเทศญี่ปุ่น

ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ด้วยนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับ

ช่วงนี้การท่องเที่ยวเดินทางขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะไม่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลต่อการใช้ชีวิตนะครับ

ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ